คดีของน้องน้ำหวานที่หนองบัวลำพูนะครับ
น้องน้ำหวานนี่ก็เป็นนักศึกษาสาวอยู่ที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ
อยู่ปีสี่แล้วปิดเทอมก็กลับบ้านที่หนองบัวลำพู
ไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อนนะฮะ
ตอนกลับเนี่ยเพื่อนส่งขึ้นรถในเอ็ม
เดี๋ยวจะไปรับข้างในอีกคนนึงนายเอ็มขับไปเลย
รู้ข่าวอีกทีก็คือรถประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้
น้องน้ำหวานนั่งอยู่เบาะหน้าคอหักเสียชีวิต
ญาติก็ติดใจหลายเรื่องทั้งเรื่องที่ตำรวจไม่ได้ตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
ในที่เกิดเหตุไม่ได้เห็นพิรุธอะไรเลย
ญาติรับศพกลับมาบ้านถึงมาเห็นพิรุษเห็นเงื่อนงำเอง
แล้วก็ต้องมาไล่ร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรม
เดี๋ยววันที่สิบสี่สิงหาคมนี้
ญาติจะนำศพของน้องน้ำหวานส่งไปตรวจชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งนะครับ
การเสียชีวิตของน้องน้ำหวานวัย๒๑ปีนักศึกษาชั้นปี๔
มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับครอบครัวเข้าใจว่า
ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ชนต้นไม้ในตอนแรกเนี่ย
ที่ถนนสายหนองบัวลำพูโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
หลังจากรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ช่วงกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะนำศพใส่ที่โลงนะครับ
ก็พบพิรุษว่าน้องน้ำหวานทำไมถึงใส่กางเกงยีนขาสั้นกลับด้าน
แล้วก็ไม่รูดซิปด้วยส่วนกางเกงชั้นในก็หายไป
พ่อและแม่ของน้องน้ำหวานก็เลยไปขอความช่วยเหลือทางคดี
แต่ตำรวจในพื้นที่ทำงานไม่คืบหน้านะครับ
พ่อของน้องน้ำหวานบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือสิบแปดกรกฎาคม
ลูกสาวออกไปเจอเพื่อนซึ่งเป็นธอมสาวนะครับชื่อว่าอาย
ที่ร้านเหล้าปั่นแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนของอายที่เป็นผู้ชายชื่อเอ็ม

หลังจากนั้นเอ็มก็ขับรถยนต์นะครับ
พาไปเที่ยวต่อสถานบันเทิงชื่อร้านบ้านบาวแดงในตัวอำเภอหนองบุรมภูตรงจุดเนี้ยไปเจอกับเพื่อนอีกคนนึง
ผู้หญิงชื่อฝน ก็ชวนกันไปนั่งข้างในร้าน กระทั่งเวลาผ่านไปก็ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด
ตอนที่น้ำหวานเดินออกมากับฝนเวลาประมาณเที่ยงคืนสี่สิบเก้านาที
ซึ่งมันเข้าสู่วันที่สิบเก้ากรกฎาแล้ว
ฝนก็ไปส่งน้องน้ำหวานที่รถของเอ็มตรงเบาะหลัง
โดยบอกว่าน้ำหวานเนี่ยเมาเดี๋ยวจะให้เอ็มเนี่ยขับรถไปส่งที่บ้าน
อายก็จะกลับด้วยแต่ว่ายังหากันไม่เจอเดี๋ยวฝนตามเข้าไปหาในร้านก่อน
ไปหาอายก่อนพอฝนพาอายออกมาจากร้านประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ไม่เจอเอ็มแล้วเอ็มขับรถพาน้ำหวานออกจากร้านไปแล้ว
ฝนก็โทรผ่านเฟซบุ๊กนะฮะหาเอ็มแต่เอ็มไม่รับสาย
หลังจากนั้นฝนกับอายก็ออกจากร้านแล้วก็มารู้ข่าวอีกทีคือเอ็ม
รถประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้แล้วน้ำหวานก็เสียชีวิตอยู่ที่เบาะโดยสารด้านหน้า
ซึ่งญาติของน้ำหวานบอกว่ามันขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของฝนที่บอกกับญาติว่า
ส่งน้ำหวานขึ้นรถที่เบาะหลังของรถในเอ็ม

ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางครอบครัวของน้องน้ำหวานก็ไปร้องเรียนที่ทางมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีให้ช่วยหน่อย
ทางประธานมูลนิธิก็คือคุณปวีนาก็เลยไปเรียกร้องให้พลตำรวจรีชนวีชมาเริก
ผู้บังคับการตำรวจภูทรหนองบัวลำพูตรวจสอบให้นะคะ
แล้วก็สุดท้ายในเอ็มเนี่ยรับสารภาพว่าพอไปเที่ยวกันเสร็จเนี่ยก็พาน้องน้ำหวานไปแวะที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีอะไรกันบนรถ โดยที่น้องน้ำหวานยินยอม แล้วก็อ้างว่าน้องน้ำหวานเนี่ยใส่เสื้อผ้าเอง
ก็เลยใส่กลับด้านแล้วก็ไม่ได้ใส่กางเกงชั้นในตั้งแต่แรกแล้วก็สุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุ
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของในเอ็มนะคะแต่ทางตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ซึ่งพ่อของน้องน้ำหวานก็บอกว่าพ่อก็ไม่เชื่อเหมือนกันค่ะกับคำให้การของในเอ็มเพราะว่ามันมีพิรุธหลายอย่าง
บ่งชี้ว่าน้องน้ำหวานเนี่ยถูกกระทำให้เสียชีวิตมันไม่ใช่อุบัติเหตุตามที่ตำรวจสรุปสำนวนไปก่อนหน้านี้
คุณพ่อของน้องน้ำหวานก็เลยตั้งคำถามไปถึงตำรวจเหมือนกันว่าแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยทำไมพนักงานสอบสวนถึงเชื่อคำให้การของนายเอ็ม
แล้วก็แบบสรุปคดีเร็วมากรีบสรุปคดีเลยไม่มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมคนอื่นเลยอะค่ะ
คือมันคือคนตายนะครับต้องต้องเรียกไปสอบต้องอะไรต่ออะไรด้วยกางเกงกลับด้านอย่างเงี้ย
การเสียชีวิตที่แน่ชัดของน้องน้ำหวานอีกครั้งหนึ่ง

รถชนต้นไม้แล้วก็ให้ญาติรับศพกลับได้เลย
ถ้าญาติไม่ติดใจอะไรเนี่ยตำรวจบอกว่า

ตอนนั้นก็ยอมรับว่าทำแบบไม่ถี่ถ้วน

ขณะนี้คดีนี้สามารถแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ

ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและคดีข่มขืน
จากคำรับสารภาพของผู้ต้องหานะครับ
แม้จะบอกว่าน้องน้ำหวานนั้นสมยอม
แต่ตำรวจบอกว่าการที่มีการ
บอกว่าได้มีเพศสัมพันธ์กัน

อันนี้มันถือว่าเขาไม่อยู่ในช่วงที่มีสติที่จะสมยอม
เพราะฉะนั้นก็เลยแจ้งข้อหาข่มขืน
ส่วนเรื่องการ ฆ่านะฮะหรือว่าฆาตกรรมอำพรางนะครับ

ตำรวจบอกว่าจากการวิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งหมด
ตอนนี้ยังไม่เชื่อมโยงไปถึงนะครับ
แต่หากเป็นเช่นนั้นจริงผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
จะเป็นตัวบ่งบอกที่ชัดเจนได้

ก็จะนำไปสู่การแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
กับผู้ต้องหาก็คือนายเอ็มได้อีก

เป็นไปตามปวิอาญาเลยนะครับ

จะต้องแจ้งแพทย์เวร มาร่วมกันชนะสูตร
ก็มีญาติผู้ตายซึ่งเป็นน้าอยู่ด้วย
เราก็จะสอบถามหลังจากที่แพทย์ได้ตรวจแล้ว
ว่า ติดใจสงสัย อะไรหรือไม่

ถ้าไม่ติดใจสงสัยเราก็จะอำนวยความสะดวกให้
โดยการออกหนังสือและให้ไปจัดการตามประเพณี

ก็ เลยขาดความละเอียดละออไปหน่อยนะครับ
แต่ เน้นเรื่องการให้บริการนะครับ

เพราะว่าญาติเองก็ไม่ได้ติดใจณจุดนั้น
เมื่อวานนี้พ่อกับแม่ของน้องน้ำหวาน
ได้เดินทางไปที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
ก็นำเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าของน้องน้ำหวาน
ใส่ในวันเกิดเหตุไปให้กับนางปวีนา
เพื่อให้เป็นตัวแทนในการส่งไปตรวจหาร่องรอยดีเอนเอ
แล้วก็บอกด้วยว่าหากในสัปดาห์หน้า
ตำรวจหนองบัวลำพูยังไม่สามารถคลี่คลายข้อสงสัยได้
จะไปร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ตำรวจส่วนกลางเข้ามาทำคดีนี้แทนตำรวจหนองบัวลำพู
ยืนยันว่าจะไม่เผาศพน้องน้ำหวานจนกว่าความสงสัยทั้งหมดจะกระจ่างนะครับ
โดยวันอังคารที่สิบสี่สิงหาคมนี้
ทางมูลนิธิปวีนาจะส่งศพของน้องน้ำหวานไปที่โรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
เพื่อชนะสูตรซึ่งคาดว่าครั้งนี้จะมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ อดีต
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาร่วมชันสูตรพลิกศพด้วยนะฮะ อืม